ส่วนที่จังหวัดชนบุรีนะคะมีเหตุการณ์ถังแก๊สระเบิดที่ร้านซ่อมรถแห่งหนึ่ง
และถังแก๊สพอมันระเบิดขึ้นมาเนี่ยนะคะสิ่งที่ตามมาคือไฟ
ไฟโหมลุกไหม้อย่างรุนแรงมีผู้บาดเจ็บย้ำว่าเป็นการบาดเจ็บสาหัสด้วยนะคะ
รวมสี่รายด้วยกันจากเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ
กู้ภัยพอไปถึงต้องรีบประถมพยาบาลก่อนเลยนะคะให้กับผู้บาดเจ็บรวมสี่รายคือ
เกษมสรรศรีใสเจ้าของร้านคนที่สองนางลักษณะศรีใสพันรยา
คนที่สามนายสยามโพศีเป็นลูกเขยของเจ้าของร้านและอีกหนึ่งคนที่บาดเจ็บสาหัสนะคะเป็นช่างค่ะ
ทุกคนบาดแผลที่บอกว่าสาหัสเพราะว่ามันถูกไฟลวกตามร่างกายตามใบหน้า
ร้อยละแปดสิบอะคุณ ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลชลบุรีอย่างเร่งด่วนนะคะ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในร้านจุดนี้ชื่อว่าอู่หนุ่มเซอร์วิส
อยู่ริมถนนสุขุมวิทย์ตำบลบางไซอำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
เป็นร้านรับซ่อมรถยนต์แล้วก็ติดตั้งแก๊สรถยนต์นะคะ
หลังเจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุก็รีบเข้าไปค่ะไปพร้อมกับผู้กู้ภัยด้วยนะคะ
เอารถดับเพลิงไปด้วยไปฉีดน้ำดับไฟใช้เวลาครึ่งชั่วโมง
เพลิงสงบลงสภาพเป็นแบบที่คุณผู้ชมเห็นเสียหายดำไปหมดเลยเนี่ยนะคะ
จากการตรวจสอบภายในร้านไปเจอถังแก๊สรถยนต์เรียกว่าถังแก๊สโดนัท
แก๊สโดนัทสภาพเป็นแบบไหนก็คือถังแก๊สที่เป็นลักษณะกลมเหมือนโดนัทนี่แหละ
ดัดแปลงเอาไปฝังในจุดที่ วางยางสำรองอยู่ท้ายรถ
คือพอไปถึงเห็นถังแก๊สลักษณะแบบนี้วางอยู่โดยรอบ
มีร่องรอยถูกไฟไหม้ และก็มีรถเก๋งสีแดงที่เจ้าของเขาเอามาซ่อมช่วงล่างถูกไฟไหม้ท้ายรถเสียหาย
สอบถามคนเห็นเหตุการณ์ชื่อว่านายปิยวัฒน์เฟื่องฟูนะคะอยู่ร้านใกล้ๆกัน
เขาบอกได้ยินเสียงระเบิดสองครั้งแล้วก็มีไฟลุกขึ้นมาทั่วร้านเลย
พยายามวิ่งเข้ามาช่วยนะคะโดยการเอาถังดับเพลิงซึ่งอยู่ข้างร้านมาช่วยฉีดแล้วก็รีบโทรศัพท์เรียกเจ้าหน้าที่ค่ะ

แต่ไฟมันก็ยังลามอยู่ส่วนผู้บาดเจ็บแบบมีสี่ท่านเป็นเป็นช่างแล้วก็เป็นเจ้าของที่นี่ด้วย

ไม่เห็นว่าเป็นอะไรแต่ว่าเห็นว่าตรงนี้เป็นเป็นเป็นเพลิงลุกโชนขึ้นมาเลยแต่ว่าตอนที่เห็นตรงนี้ไหม้หมดแล้วก็เลยรีบเอาไอ้ถังดับเพลิงมาฉีดตรงนี้ก่อนแล้วก็โทรแจ้ง
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวตอนนี้ต้องรอสอบปากคำผู้ที่ได้รับบาดเจ็บว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะคะ
แล้วก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบให้ละเอียดอีกครั้ง
ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่สงสัยที่สุดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
น่าจะเกี่ยวเนื่องกับรถเก๋งคันสีแดงที่เจ้าของเนี่ยเขาเอามาซ่อมช่วงล่าง
เพราะว่ารถของเขาติดตั้งแก๊สด้วยอาจจะเกิดผิดพลาดอะไรในช่วงที่รื้อออกนี่แหละค่ะ